ตอนนี้ก็มาจ่อรอกันอีกหนึ่งครอบครัวแล้วคุณป่า

อกจากความยากจนของครอบครัวเขาแล้วค่ะ

เกือบทำให้สองคนในบ้านต้องเสียชีวิตเพราะเขา

หนุ่มไร่สับปะรดยอมอดเพื่อบ้านอิน

ชื่อนายจักรชัย นามสกุลพวกสมบัติ

เพื่อที่จะมาทำเป็นหน่อสับปะรดคล้ายๆหน่อไม้อะครับ
ที่นำไปใส่แกงได้
รายได้ก็ไม่แน่นอนครับ
บางวันแม่ค้าสั่งเยอะแต่ว่า

แต่บางวันแม่ค้าไม่ได้สั่งเลย
แต่เรามีหน่อที่ตัดไว้อย่างนี้ครับ
หน่อที่เราตัดไว้ก็จะเสียหมดเลยครับ
จนถึงขั้นทั้งบ้านนะครับผมไม่มีอะไรกินเลย
บังเอิญว่ามีไก่นะครับ

แล้วก็ทางครอบครัวก็เอามาต้มกินกัน
ความทุกข์ในใจของผมนะครับคือ

ที่ทำให้คนในครอบครัวของผม

ได้เสียชีวิตทั้งสองคนครับ
รู้สึกผิดมากเหมือนกับตัวเอง
เป็นต้นเหตุที่ทำให้ปู่เป็นแบบนี้ครับ

แต่ตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้เลย
แม้กระทั่งยกช้อนกินข้าวก็ยังทำ

ก็รอการผ่าตัดอยู่ครับ
คือวันนั้นมีประกวดร้องเพลงครับ
อยากจะไปประกวดเพื่อที่จะเอาเงินตัวนี้มาช่วยพ่อกับแม่ครับ

คืออยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่ง
มาบรรเทาความยากจนไปได้สักระยะหนึ่งครับผม

ผมจะไปประกวดร้องเพลงเนี่ยมันรอบชิงแล้ว
พ่อกับแม่จะไปส่งผมได้ไหมมีตังค์ไหม
พ่อเขาก็ควักตังค์ในกระเป๋าของเขาครับ
ออกมามีตังค์อยู่เจ็ดบาทครับ
คือตอนนั้นก็รู้สึกหมดหวังแล้วก็คือ

เพราะว่า เวทียังมีอีกเยอะ
ผมรู้สึกว่าพ่อเขาก็รู้สึกเสียใจแล้วก็
มันแบบน้อยใจว่าทำไม ลูกเข้ารอบแล้วแล้ว
ทำไมสานฝันให้ลูกไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับผม
วันนั้นพ่อตัดสินใจคิดสั้นนะครับ

แล้วก็ทิ้งจดหมายลาตายไว้
พอผมรู้แล้วก็คือได้ยินจากปากน้องสาว
แล้วก็ย่าเข้าไปช่วยก็รู้สึกเสียใจมากครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดจากเราหรือเปล่า
คือพ่ออยากขอโทษลูกกับเมียว่า
พ่อก็หาทุกวิธีทางแล้วที่ว่าจะ
ทำให้ครอบครัวเรามีเหมือนคนอื่นเขา
แต่มันก็ยังหาวิธีไม่ได้เลย

มันอายตัวเองอายลูกเมียครับ
หลังจากนั้นผมก็มานั่งคุยกับพ่อ
ผมก็ปลอบใจพ่อว่าพ่อไม่เป็นไรนะ
สักวันหนึ่งผมต้องหาเงินใช้หนี้
แล้วก็ทำให้ครอบครัวเราสบายให้ได้ครับผม

คือครอบครัวเราก็ยังมีกันสี่คน
อะไรที่ช่วยแบ่งเบาพ่อกับแม่ได้อย่างเงี้ย

ครับทุกวันนี้ก็ยังกลัวพ่ออยู่ว่า
เขาจะกลับไปคิดมากแล้วทำแบบเดิมหรือเปล่า
ก็เลยต้องดูแลให้ใกล้ชิดนะครับผม
คนเราตันถึงกับแบบคิดอะไรไม่ออก
ถึงก็แบบอยากจะลาโลกไปแล้ว
นี่คือมันสุดของคนแล้วเหมือนกันจริงนะคะคุณป่า

งั้นเราเชิญเขาขึ้นมาเลยดีกว่านะครับ

เบ้นหนุ่มไร่สับปะรด
อดเพื่อบ้านอิ่มครับ
ขอต้อนรับ คุณเบ้นนะครับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เมื่อกี้ดูในวีทีอาร์แล้วนี่ตัวจริงหล่อกว่าเยอะเลยนะเนี่ย
หน้าตาดีเลยอะหล่อนะ
วันนี้เบ้นก็มาพร้อมกับครอบครัวนะครับ
ที่มีกันสี่คนมีคุณพ่อใช่ไหม

คุณย่ามาด้วยนะครับนั่งอยู่ทางด้านล่างนะครับ
ขอต้อนรับครอบครัวของเบ้นนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ

ตั้งแต่เริ่มอาชีพของเราก่อนดีกว่าที่เห็นเนี่ย
เขาเรียกว่าเก็บอะไรของสับปะรดนะฮะ

จะเหลือแต่หน่อที่เขาจะต้องทิ้งใช่ครับ ใช่ครับ เป็นสิ่งที่เขาจะต้องทิ้ง อยู่ข้างใต้ลงไป
เราก็จะไปเหมาเขาถูกแบบ สองพัน สองพันห้าร้อย อะไร
ทีนี้รายได้ล่ะคะเบ้น
มันรายได้ไม่แน่นอนนะครับ
จะถ้าหักนู่นหักนี่แล้วส่วนมากจะเหลือ
วันละห้าสิบหกสิบบาทครับ ใช่
ค่าแรงของตัวเองเลยนะที่ที่ไปตัด

ขึ้นอยู่กับเราขึ้นอยู่กับแม่ค้า

ก็เสียครับเสียเลย

บางครั้งเหมามาสามพัน

แต่ภายในสองวันนั้นแม่ค้าไม่ได้สั่งเลย

เหตุการณ์ที่ที่บ้านเนี่ยต้องกินไข่ต้ม คลุกกับน้ำปลาแล้วก็ตีให้มันแตก
เพื่อจะได้กินกันครบคนเนี่ย มันเกิดขึ้นกับที่บ้านเราบ่อยไหมคะ?
บ่อยมากครับ บ่อยจน ผมคิดว่ามันอร่อยแล้วพี่
พี่เป๊กขอถามเบ้นเรื่องเหตุการณ์ที่น้องจะไปแข่งร้องเพลง

เงินคุณพ่อ แล้วคุณพ่อไม่มีเงินให้ ครับ
แล้วคุณพ่อก็เลยน้อยใจว่าเป็นพ่อแต่ไม่สามารถสารฝันให้เบ้นได้
มันเกิดอะไรขึ้นคะวันนั้น คือวันนั้นผมจะไปประกวดร้องเพลงครับ
ก็คือ ตอนนั้นคือที่บ้านไม่มีจริงครับ
มันไม่มีเลย มันไม่มีอะไรจะกินแล้วคือตอนเย็นยังไม่ทราบเลยว่าจะกินอะไรอะครับพี่
ผมก็เลยพ่อพรุ่งนี้คือมีเวทีประกวดร้องเพลงที่จังหวัดระยองอะ
เราจะไปกันไหมพ่อรางวัลมันเยอะนะถ้าเราได้มาหนูตั้งใจแล้ว
หนึ่งหมื่นบาทที่ได้เนี่ย หนูจะมาเช่าบ้านให้พ่อกับแม่อยู่
แล้วก็จะมาเหมาแปลงหน่อสับปะรด พ่อก็อยากให้ไปครับแต่เขาบอกว่าเขามีตังค์อยู่เจ็ดบาท
ไปไหนไม่ได้เลยพ่อเขาเครียดว่า ทำไมพ่อเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว
แต่เขาแบบช่วยลูกช่วยเมียไม่ได้เลย หาเงินให้ลูกให้เมียไม่ได้เลยอย่างนี้ครับ
พอเย็นนั้นเขาก็คิดสั้นผูกคอตายครับ
แล้ววันนั้นย่ามาเห็นย่าเขาเลยฟันเชือกที่พ่อผูกคอตายทิ้งครับ
คุณพ่อแจ๊คคะ คือวันนั้นที่เบ้นมาขอสตางค์แล้ว
พ่อไม่มีตังค์เลยมีอยู่เจ็ดบาท ตอนนั้นในใจพ่อ รู้สึกยังไงบ้างคะ
มันบีบหัวใจตัวเองครับเพราะว่า ลูกไม่เคยเอ่ยป
ขออะไรเลย แต่เราสามารถทำให้ไม่ได้ครับ
แล้วตอนนั้นพ่อก็เลยรู้สึก

มันเป็นความรู้สึกที่ อัดอั้นจนทนไม่ไหว
ไม่อยากอยู่แล้วอย่างนี้หรอคะคุณพ่อ

เห็นบอกตอนที่ คุณพ่อได้ผูกคอตายเนี่ย
น้องสาว ได้ไปเห็นเหตุการณ์เป็นคนแรก

คือเย็นนั้นหนูกำลังจะเอาข้าวไปให้พ่อกินนะคะ
เพราะว่าวันนั้นพ่อกับแม่ทะเลาะกัน
แล้วพ่อเขาชอบแบบเวลาทะเลาะกัน
เขาจะไปอยู่หลังบ้านมืดคนเดียวอย่างนี้ค่ะ
จนหนูรู้แล้วว่าเขาต้องไปตรงนั้นแน่

ก็ตะโกนเรียกพ่อค่ะว่า

มันมีอะไรแบบเหมือน ยาวยืนอยู่อย่างนี้ค่ะ
คือพ่อยืนบนรังผลไม้อะค่ะ

แล้วมันก็ห้อยหนูก็เลยเรียกย่าที่อยู่ในบ้านนะคะ
ย่าก็รีบวิ่งออกมาแล้วก็เชือกมาฟัน
ตอนนั้นคุณญาติรู้สึกยังไงบ้างคะ?

คิดว่าเหตุการณ์นี้ไม่น่าเกิดขึ้นในครอบครัวเรา

ย่าก็เลยวิ่งไปก็เห็นเขาแฝนอยู่แล้ว
ด้วยความตกใจย่าก็ไปอุ้มเขายกขึ้นให้พ้นจากเชือก
แล้วเราตัวนิดเดียวเองตอนนั้นเอาพลังมาจากไหนคะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ความตกใจค่ะ
ทำยังไงก็ได้ที่ให้ลูกรอด
คิดว่าเราต้องช่วยลูกให้ได้
อุ้มมือเดียวอีกมือนึงให้หลานไปเอามีดมาแล้วเอื้อมไปฟันเชือก

ทั้งทั้งพ่อน้องเบ้นด้วยแล้วก็ยาด้วยก็ล้มไปด้วยกัน
ก็เขียนจดหมายเอาไว้ด้วยใช่ไหมครับ
จำได้ไหมครับว่าในจดหมายนั้นเขียนว่าไงบ้าง
จำได้ครับเพราะว่าผมเก็บไว้ตลอดเลยครับ
จะมาดูตลอดตอนที่ไปประกวดร้องเพลง
อะไรอย่างนี้ผมดูตลอดเลยครับว่าผม เขาเขียนไว้

แก้ไขปัญหาทุกอย่างแล้ว
ดูแลน้องกับแม่ด้วย

ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราเกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีก
รักลูกจากพ่อครับ
แล้วหลังจากที่คุณย่าไปช่วยคุณพ่อนะคะ
เสร็จมาได้สรุปเราได้ไปประกวดร้องเพลงไหมคะ
รุ่งขึ้นเป็นวันที่ต้องประกวดครับ
เขาเลยไปยืมคนแถวนั้นนะครับที่สนิทกับพ่อครับ
ได้มาห้าร้อยแล้วก็เติมน้ำมันไปจังหวัดระยองครับ

แล้วมีตังค์มากกว่าห้าร้อยนะไหม

ก็ไปกันสี่คนครับมีน้องสาวพ่อแม่แล้วก็ผม
สี่คนกับเงินห้าร้อยเจ็ดบาทแต่ห้าร้อยนั้นลืมไปเลยคือต้องเติมน้ำมัน
มีเจ็ดบาทไปประกวดประกวดตอนกี่โมง
ประกวดตอนหนึ่งทุ่มครับแต่ไปตั้งแต่เช้าครับ
ไปตั้งแต่เช้ากว่าจะเสร็จกี่โมง
ประมาณสี่ทุ่มครับ ระหว่างทางนั้นกินอะไร
ก็ตั้งแต่เช้าจนเย็นก็คือมีตังค์อยู่เจ็ดบาท
แม่บอกว่าห่วงเอาไว้ให้ลูกซื้อน้ำกินก่อนขึ้นเวทีเผื่อจะคอแห้ง
ครับตั้งแต่เช้าจนเย็นไม่มีใครได้กินเลยครับ
จนน้องสาวผม ไปนั่งดู เขากินข้าวแล้วก็กลืนน้ำลาย

หนูใช้เพลงอะไรเป็นเพลงประกวดลูกตอนนั้น
เพลงถอนคำสาบานครับ
แล้วผลการประกวดออกมาเป็นไงคะ
ก็วันนั้นได้ชนะเลิศครับได้เงินหนึ่งหมื่นบาทครับ
พอไปรับตังค์กระโดดกอดกันเลยไหม
ใช่ครับพ่อกับน้องคือลุ้นอยู่ข้างเวทีครับ
คนนี้ใครเป็นคนร้องไห้เป็นคนแรก

แม่คะพอรู้แล้วว่าเขาชนะ
ตอนนั้นใจของแม่เป็นยังไงบ้าง
คือคำแรกที่แม่พูดมาก่อนเลยคือกอดน้องแบม
แล้วก็บอกหนูไม่อดแล้วคือรอตายแล้ว
แค่นี้เองค่ะแล้วก็ น้ำตามันไหลมาไม่ได้เสียใจคือดีใจ

พอได้ตังค์จากเงินประกวดเนี่ยนะคะหนึ่งหมื่น

กินข้าวต้ม ข้างทางอะค่ะก็คือกินแบบ
กินอะไรให้ลูกกินให้อิ่มที่สุดแล้วก็นั่งมองลูกกิน

มีอะไรอยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่บ้าง
พ่ออยากจะบอกพ่อก่อนนะครับว่า
ไม่อยากให้พ่อคิดสั้นแบบนั้นอีกแล้วเพราะว่า
ชีวิตผมก็มีอยู่แค่พ่อกับแม่
ครอบครัวของเราก็มีอยู่แค่นี้
คือพ่อไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายไม่ต้องน้อยใจว่าตัวเองทำไม่ได้หรือยังไง

สำหรับผมแล้วพ่อคือฮีโร่ของผมตลอดครับ
แล้วก็ อยากจะบอกกับแม่นะครับ ว่า
อยากให้แม่พัก กับพ่อพักได้แล้วเพราะว่า
ทุกวันนี้พ่อกับแม่ทำงานหนักเหลือเกิน
ไม่อยากให้พ่อกับแม่เป็นอะไรครับ
ผมยังทดแทนบุญคุณพ่อกับแม่ ยังไม่มากพอ
อยากให้แม่กับพ่อหยุดทำงานแบบนี้ครับ
เพราะว่าผมคิดว่าแล้วก็มั่นใจว่าผมไหวทำไหวแล้วก็
จะส่งน้องเรียนให้จบ ให้จบสูงแทนผมครับ
เบ้นมาออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ทุกท่านก็มีความต้องการเงินทุนที่จะไปสู้ชีวิตแตกต่างกันไป
แต่รายการของเรา ยินดีมอบให้สูงสุดเลยนะครับ
ล้านบาทถ้าเบ้นทำได้โดยการร้องเพลงให้ถูกต้องทั้งหมดสิบเพลง
ตอนนี้ ก็มาถึง สิ่งที่ต้องถามเบ้นแล้วว่า
ต้องการเงินทุนจากรายการของเราไปสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ
ผมต้องการเงินทุนหนึ่งแสนบาทครับ

แสนบาทหกเพลงค่ะเบ้น
เพลงกับสามตัวช่วย
พร้อมที่จะสู้หรือยังครับเบน

ถ้าพร้อมเรามาเริ่มกันเลย
เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาเลยครับ

ครับนี่คือเพลงแรกของเบ้นบนเวทีนี้
เพลงนี้นักร้องประกวดก็นิยมนะ

แล้วก็ฟังบ่อยแต่ผมไม่เคยร้องแบบจริงจัง
แล้วก็ไม่เคยเก็บรายละเอียด
ร้องบ้างแต่ว่าไม่ได้จริงจังไม่ได้ตั้งใจว่าจะร้องให้ถูกให้หมด
สามารถใช้ได้ทันทีถ้ามันใช้แล้วมันทำให้เราอุ่นใจให้เรามั่นใจขึ้น
ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ใจแล้วจงมั่นใจหายใจลึกลูกนะและทำมันอย่างเต็มที่นะคะ
พี่และกองเชียร์ที่อยู่ในห้องส่งตรงนี้และคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้เบนค่ะ
ตกลงไม่ใช้เพราะฉะนั้น ร้องเลยนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที
อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา
กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งงอยเหงา
เห็นมีแต่เงาเป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน
เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคนจวบจนมาพบแก้วตา
แรกเจอก็คิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา
เหมือนใจรู้ว่า
คนนี้ชะตาต้องกัน
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม
ที่จะเต็มใจ รับรักจากชาย
อย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน
แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน
เหมือนเหล้าที่หมักไว้นาน
ยิ่งหวาน

แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง
รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง
ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร
ถ้าหากเธอยินดี
ร้ายดียังไง
รักเธอจนตายจากกัน

รู้แล้วว่าทำไมถึงได้ที่หนึ่ง

นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชม

ไม่ง่ายนะคะที่หลังจากผู้มาแข่งขันร้องจบ
แล้วจะได้รับเสียงกรี๊ดแบบท่วมท้นขนาดนี้

นึกถึง อนาคตของตัวเองว่า
อนาคตของเราเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วครับ

มีความสุขครับแล้วก็เห็นพ่อกับแม่
แล้วก็จะซ้อมร้องเพลงกับโคนต้นไม้อะไรอย่างนี้
มาถึงการตัดสินนะครับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

โครงใจ

ลูกทุ่งสู้ชีวิต